คุณผู้ชมฮะเรามาต่อกันที่เรื่องของการเมืองแล้วครับ
การจัดตั้งพักร่วมรัฐบาลก็ผ่านไปแล้วตามประกาศของคุณพิธา
แต่การที่คุณพิธาจะไปนั่งบันลังเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ

เรื่องนี้ฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพเลยในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งคุณขวัญครับ

วันที่สองของการเลือกตั้งผ่านพ้นไป
สิ่งที่ประชาชนอยากรู้มากที่สุดคือ
หนึ่ง การประกาศตั้งรัฐบาล ของคุณพิธาจะสำเร็จลุล่วงไหม

คือ การตั้งรัฐบาลกว่าจะตั้งได้ต้องใช้เวลานานจากนี้ไป สองสาม เดือน
ถามว่าทำไมต้องช้าอย่างนั้น ก็เพราะมีกรอบกฎเกณฑ์กติกากำหนดว่า
กกต จะประกาศผลเลือกตั้งอย่างเป็นทางการได้ภายในหกสิบวันหลังการเลือกตั้ง
วันหลังการเลือกตั้งก็โน่นน่ะ วันที่สิบสี่กรกฎาคม ถึงจะประกาศรายชื่อสสออกมาได้
เมื่อประกาศรายชื่อออกมาได้เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นภายใน สิบห้า วันต้องเปิดสภา
ก็ยืดไปถึงสิ้นเดือนกรกฎา ก็จะมีกระบวนการเลือกประธานสภา
แล้วถึงจะกระบวนการเลือก

โดยธรรมชาติสถานการณ์ที่ทอดยาวไปแบบนี้

สถานการณ์ที่ทอดยาวไปอย่างนี้
อะไรอะไรที่ตกลงกันไว้ในพักร่วมรัฐบาล
ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยมันจบไหม

ถ้าจบอยู่ตรงที่เพื่อไทยประกาศว่า
เพื่อไทยจะไม่ตั้งรัฐบาลแข่ง

แต่ว่าถ้าคำตอบนี้มันวอกแวก
อะไรที่คิดว่าแน่มันก็ไม่แน่ได้
คนที่อยู่กับการเมืองมานานนานเนี่ย
มันผ่านความไม่แน่นอนแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
ฉะนั้นก็อยากให้คนที่มองโลกในแง่สวย
มองโลกมุมดี ให้เผื่อทางเลือก เผื่อใจเอาไว้บ้าง
ว่าความไม่แน่นอนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ ในช่วงเวลาที่ทอดออกไปสองเดือน
แต่ว่าเอาล่ะ ในชั้นนี้ก็ขอให้มั่นใจว่า
เพื่อไทยเขาประกาศว่าเขาจะไม่ตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคก้าวไกล
ให้เชื่อตรงนี้ไว้ก่อนเพราะเขาประกาศเป็นแถลงการ
เขาจะกอดคอกันเหนียวแน่นไม่เป็นอื่นให้เชื่อตามนี้ไว้ก่อน
ทีนี้กว่าจะได้ตัวนายก ได้ตัวรัฐมนตรี
กว่าจะนำรายชื่อขึ้นโปรดเกล้ากว่าจะถวายสัตว์
ต้องล้ำไปช่วงกลางกลางเดือนสิงหา
นี่คือกรอบและขั้นตอนที่ต้องรอ
คำถามต่อมาคือช่วงเวลาที่ทอดยาวออกไปอย่างนี้
บรรยากาศและสถานการณ์การเมือง มันจะเป็นยังไง
ถ้าตอบว่าบรรยากาศนิ่งแล้ว ก็จบอย่างที่บอก
แต่ถ้ามันมีตัวแปรอะไรต่ออะไรขึ้นมา อันนี้ ต้องว่ากันอีกทีหนึ่ง
แต่คำถามตามมาข้อใหญ่ของช่วงนี้คือ
ถ้าคุณพิธาไม่ได้เสียงโหวตเกินครึ่งหนึ่งของรัฐสภา
เพราะว่าสวไม่โหวตให้แล้วมันจะยังไงต่อ
นี่ไปไหนก็มีคนถามเรื่องนี้
ว่าจะมีสว โหวตให้พิธาเป็นนายกไหมอย่างน้อย
ต้องได้หกสิบหกคน
เอาหกสิบหกคนมาบวกกับสามร้อยสิบ ของสส ที่จับมือกันตั้งรัฐบาล
หกสิบหกคนบวกกับสามร้อยสิบก็จะได้เสียงสามร้อยเจ็ดสิบหก
เกินครึ่งหนึ่งของเสียงสสรวมกัน
เสียงสสสวรวมกันเจ็ดร้อยห้าสิบครึ่งหนึ่งสามร้อยห้าก็เกินครึ่ง
จากสองร้อยห้าสิบขอแค่หกสิบหกคนเท่านั้น
คุณพิธาก็จะตั้งรัฐบาลได้
แต่ถ้าไม่มีสวอย่างน้อย

คุณพิธาก็ไม่ผ่านด่าน

นี่คือเรื่องที่จะต้องลุ้น
และนี่คือความพิกลพิการของรัฐมนูล

เพื่อหวังจะสกัดพักการเมือง
ที่ไม่ได้อยู่ซีกเดียวกับฝ่ายคอสชฝ่ายผู้มีอำนาจเดิมเนี่ย
ก็ร่างกฎหมายนี้ออกมา
แล้วก็ไปใส่ใน บทเฉพาะการ
ให้สว มาร่วมโหวตได้ด้วย
โหวตไปสมัยหนึ่งแล้วคราวที่แล้ว
นี่เหลืออีกปีเดียวให้โหวตได้อีกสมัยหนึ่ง
ร่างรัฐมนูลขึ้นมาหวังสกัดกั้น
พรรคอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พรรคที่ผู้มีอำนาจจัดตั้งรัฐบาล
แต่ถ้าพักที่ผู้มีอำนาจจัดตั้งรัฐบาลแน่นอน
สวก็จะเป็นเครื่องมือโหวตให้เต็มที่

ต้นไม้พิษมันออกดอกผลิผลเป็นผลไม้พิษออกมาแล้ว
กรรมการกรรมธิการร่างรัฐมนูลปีหกศูนย์
ที่รับจ๊อปร่างรัฐมนูลพิกลพิการออกมาแบบนี้
ท่านจะรู้สึกรู้สาไหมล่ะครับว่าท่านได้ทิ้งมรดกบาป

ประธานกรรมธิการร่างคุณมีชัยยอมรับว่า

เป็นไปตามคำสั่งเป็นไปตามกรอบที่กำหนด
ผลพวงของการเป็นผู้รับใช้โดยไม่คำนึงถึงปัญหาที่จะตามมา
มันผูกเงื่อนกติกาเอาไว้
มันผลิตดอกออกผลออกมาเป็นอย่างนี้
แล้ววันนี้ ผลไม้พิษที่ผลิตออกมาจากต้นไม้พิษ
ก็ประสานเสียงออกมาให้คนคลางแคลงใจว่า

ขอหลายคนออกมาบอกว่าขอปิดสวิตช์ตัวเอง ไม่ออกเสียง
แล้วพยายามพูดให้ดูดีว่าจะไม่ขวาง โดยงดออกเสียง พูดอย่างนี้
ทั้งที่ในความเป็นจริง ไอ้การงดออกเสียงก็เท่ากับไม่โหวตให้อยู่ดี
แต่พยายามจะพูดให้ดูดีว่าจะไม่ขวางจะไม่ค้าน
ก็แค่คุณงดออกเสียง มันก็เท่ากับไม่ก็เท่ากับขวางอยู่แล้ว
เพราะถ้าไม่ขวางก็ต้องโหวตให้
บางคน ไล่ให้ไปหาเสียงจากสสให้ได้เกินครึ่งหนึ่งก่อน
แล้วค่อยมาบอกสว
ถ้าเขาหาเสียงได้เกินครึ่งหนึ่งในบรรดาสอสอ ด้วยกันเนี่ย
เขาไม่ต้องพึ่งสวหรอกครับ เขามีเสียงของเขาเองได้
ฉะนั้นไม่ต้องมาบอกว่าถ้าได้เสียงเกินครึ่งหนึ่งแล้วจะไม่ขวาง
อย่าพูดแบบนี้คนฟังเขาไม่โง่ เขารู้ ว่าถ้าได้สอสอรวมกันแล้ว
เกินครึ่งหนึ่ง ของสองสภาสวจะไม่ขวางถึงขวางก็ขวางไม่ได้
ก็เสียงมันเกินแล้ว อันนี้แหละครับ
คือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นคำถามของคนไทย
เป็นคำถามคนที่เขารออยู่ว่า สุดท้ายการตั้งรัฐบาลจะเป็นยังไง
บางคน บอกว่า ให้ย้อนกลับไปดู ว่าใครตั้งสวชุดนี้ขึ้นมา
ให้ย้อนกลับไปดูว่าสวชุดนี้มีที่มายังไง
ความหมายคือ เขากำลังบอกว่าเขาได้เป็นสวได้มีเงินเดือนโน่นนี่นั่นมาสี่ปี

คล้ายจะถามว่าแล้วไม่จะไม่ตอบแทนบุญคืนเขาหรือ
โลกออนไลน์ก็ย้อนถามว่า ใช่ ที่คิดถึงคนที่ตั้งมา

เงินที่เป็นค่าตอบแทนสวมาสี่ปีเนี่ย เป็นเงินภาษีประชาชน
ทำไมไม่คิดจะจะตอบแทนเจ้าของภาษีที่เป็นประชาชนบ้าง
แต่ว่าในความมืดมิดนี่ผมก็ชื่นใจนะ
ในความมืดมิดมันมีแสงเทียน
เฉลิมชัยเฟื่องคอนสวคนหนึ่งบอกว่า
โดยส่วนตัว มีจุดยืนชัดเจนว่า
ฝ่ายใดรวบรวมเสียงข้างมากได้เกินสองร้อยห้าสิบ จะโหวตให้ฝ่ายนั้นเป็นนายก สาธุ ขอบคุณ
แล้วสวเฉลิมชัยก็บอกต่อว่า แต่สวคนอื่นๆไม่กล้าการันตีแทนเขาว่าเขาจะคิดแบบเดียวกันหรือไม่
นี่ไงที่ผมบอกว่าในความมืดมิดเทียนเล่มเดียวก็ส่องแสงได้ มีความหวังได้
และอาจจะมีเทียนอีกหลายเล่ม อาจจะมีสวอีกหลายคน ที่คิดตรงกัน
แต่ยังไม่ปรากฏตัวออกมาไม่กล้าโชว์ตัวออกมายังเกรงใจคนที่เขาตั้งให้เป็นสวอยู่
แต่ว่าเรื่องนี้ ประชาชนอยากจะบอกว่า ประชาชนเขาจะรอการตัดสินใจ กล้าๆหน่อยครับ
ประชาธิปไตยกำลังรอการตัดสินใจของพวกท่านอยู่
นี่คือขีดเส้นใต้ เที่ยงวันนี้ครับ